มาคุณผู้ชมจับหัวใจไว้ให้ดีจากสาว
ตึกตึกตักตักตึกตึกตักตัก

ไม่ใช่อะไรเพราะว่าบันเทิงไทยรัฐเนี่ยจะพาไปรู้จักนะคะ

ไม่ใช่ใครที่ไหนเป็นพระเอกละครเสาห้านะคะ

แต่บอกเลย

ทุกคน มาดูกันนิดนึง
ห้าหนุ่มเลือดใหม่จากเจ็ดสีค่ะในละครเสานะคะ

เสาห้าเรื่องนี้นะแซ่บจริงหล่อจริงนะคะ
เดี๋ยวขอแนะนำกันต่อว่าเป็นใครกันบ้าง
นี่คนนี้เลยคนนี้เนี่ยนะเป็นนุ่มจินจินนะค่ะคนนี้
คุณเป็นยังไงบ้างหล่อใส่ไหมล่ะ

ต่ออีกคนละกันนะคะคนนี้หนุ่มบอสชนะการ

คุณเกรสพลคนนี้ขวัญใจดิฉันเลย
แล้วอีกคนนึงละกันคนนี้คนนี้น้องโดนัทพัทรพล
นี่ก็หน้าใหม่อันนี้ขวัญใจพี่แจ๊กกะลีน
สุดท้ายนิดนึงละกันนะคะน้องโอ๊ครัฐทีค่ะ
ขอดูหน่อย คนนี้มาแบบเข้มๆคุณผู้ชมค่ะเจอแบบนี้บอกเลยว่า

ดิฉันเนี่ยเป็นคนโลภนิดนึงหล่อจริงคุณค่ะ
จันทร์ถึงศุกร์เลย โอ้โห คุณจะเจ็ดวันเลยเหรอ โอ้โห แค่เสาห้าก็จะเป็นลมกันละแม่ นะคะอะเห็นหน้าว่าหล่อเหลาแล้วนะคะ เรื่องความโพรงความพร้อมในการแสดงเนี่ยบอกเลยแน่นๆ ค่ะ
ซิกแพคนะคะก็แน่นๆไม่แพ้กันเหมือนกัน มาค่ะแต่ละคนนะคะกล้าม แน่นๆซิกแพคชัดๆ ทั้งนั้นเลย ของแต่ละคนเนี่ยนะบอกเลยว่าผ่านการออกกำลังกายมาอย่างหนักค่ะอย่างหนุ่มจินเนี่ยเขาก็หุ่นดีหุ่นแน่นมาแต่ไหนแต่ไรแล้วค่ะอืม อื้อ ฮือ โว้วค่ะ
แต่อย่างโดนัทพัทรพลรายนี้นั่นเป็นนุ่มหน้าหวาน
หลังเนี่ยมาในลุคแบดบอยนะคะก็เลยขอฟิตกล้าม

ส่วนนุ่มตีหุ่นกำยำอย่างเกรสพลค่ะ

อยากจะตะโกนบอกว่าโอ๊ยขาวจังปะคุณ
เออนะคะดีจังเลยพ่อพระเอกเอ้ยนะคะ อันนี้ก็ดี

คุณจ้องจนแบบโอ้โหน่ากลัว ดิฉันดูวิวข้างหลัง
ภาพมันพอดิบพอดีมันดูดีไปหมด
นอกจากจะหน้าตาดีนะคะแล้วก็หุ่นแซ่บแล้วเนี่ยเดี๋ยวคุณผู้ชมดูสไตล์พวกเขากันนิดนึงก็ละกัน
แต่ละคนเนี่ยจัดจ้านเอาเรื่องเหมือนกันถึงจะหล่อกันคนละแนว
แต่หล่อหมดนะคะอย่างบอสชนะกันค่ะ
รายนี้ออกแนวแบบหนุ่มเกาหลี
หนุ่มคนนี้เนี่ยเขายังเอวพริ้วสเต็ปการเต้นดีอีกด้วยนะคะ

ส่วนนุ่มโอ๊ตรัฐทีค่ะคนนี้เขาหล่อแบบเข้มนะคะสไตล์ไทย

ลุคล่าสุดเนี่ยไปดัดผมหยิกมาโอ้โหคุณค่ะ
สาวแท้สาวเทียมเขาคลั่งกันทั้งเมือง
อยากจะให้คุณผู้ชมนะคะดูคลิปนี้หน่อยละกัน

แต่เวลาเป็นแบบตะมุตะมิคิมิโนโต๊ะเนี่ยน่ารักมากเลย

น่ารักจังเลยอะ บรรยายไม่ถูกเลยอะ มันแบบมันดีไปหมดเลยไม่รู้จะมองตรงไหน
โอ้นะคะคุณเรียกได้ว่าห้าหนุ่มนี้นะนอกจากจะเป็นดาวรุ่งเลือดใหม่ของวิกหมอชิดนะคะ
ที่น่าจับตามากแล้วบอกเลยว่าความสามารถทางการแสดงก็ครบเครื่องนะคะ
เล่นละครจนคนดูในอินตอนนี้ละครนั้นเรตติ้งทะลุเลขห้าสวยๆหวานๆไปเลย
บอกเลยว่าปังมากนะคะเตรียมเป็นขวัญใจคอละครแน่นอนนะคะ
กันเลยนะเลิกกันเลยดูพระเอกเสาห้าแล้วขอเลิกกับเธอเลย

อยากโทรไปบอกเลิกแฟนที่บ้านแต่ว่าลืมไปว่าโสดอยู่